พอจะบวชกันทีมีขบวนใหญ่นะแล้วก็ต้องมีอะไร
นางรำก็คือรำหน้านาคไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าหรือว่าเทวดา
ทรงแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะรวบรวมกันมาแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อย
บรรดานางฟ้าและเทวดาหน้านาค
ลีลาของใครจะเด็ดกว่ากันไปดูครับ

สิ่งที่ขาดไม่ได้นอกจากนาคก็คือ
เหล่าบรรดาเทวดานางฟ้า

ปลุกสัญชาติยานสเต็ปเทพของแต่ละคนออกมาสักขนาดนั้นล่ะค่ะ
ไปดูกันว่าแต่ละคนเขามีสเต็ปอะไรมาโชว์กันบ้าง
สเต็ปแรกถือได้ว่าเป็นมิติใหม่ของการรำหน้านาคเลยก็ว่าได้
เหินเหินเหินเหิน ตีลังกา
โอ้ยลุ้นอยู่นานกลัวคอจะหลุดจังเลยจ้า
สเต็ปต่อไปสายขอมันคนเดียวเพื่อนจะเอี่ยวก็ไม่ว่า
มันขนาดไหนต้องดู

เห็นแล้วอยากจะไปร่วมแดนซ์ด้วยซะละเกินจ้า
ยังไม่หมดอย่าคิดว่าเทวดานางฟ้าจะเต้นแรงอย่างเดียว
แบบสเต็ปน้อยค่อยเคลื่อนก็มา
เออพี่จ๋าคนข้างหลังตามมาประชิดแล้วจ้า
ไปได้ไปนะจ๊ะพี่จ๋า
ต่อกันเลยกับสายนี้เชื่อว่าทุกงานต้องมี
กับลีลายิมนาสติกพลิ้วแค่ไหนไปดูจ้า
สายยิมนาสติกผ่านไปแล้วก็ต่อด้วยสายนี้เลย

ความพร้อมก็ต้องให้เป๊ะกับสายมาเป็นทีม

ต่อไปสายเอวพลิ้วที่บอกได้เลยว่าเอวดีมาก
เช็คได้จากไขมันที่กระเพื่อมจ้า
สุดท้ายสายนี้ขอบอกเลยว่าเป็นสายเท้าไฟ
ไม่รู้อะไรโดนใจให้เต้น
ไปกันที่สองหนุ่มที่นัดการออกสเต็ปเท้าด้วยกันมาจากบ้าน
เป๊ะแค่ไหนไปดู
ยังไม่หมดไปกันที่หนุ่มคนนี้การันตีเลยว่า
ถ้าเขาไปอยู่ในงานบวชของใครกรุณาแหวกทางให้พี่เขาด้วย
เพราะเวทีนี้เป็นของพี่เขาจ้า
เออพี่จ๊ะพี่กลับบ้านปลอดภัย
ไม่ได้โดนใครตืบกลางทางใช่ไหมล่ะคะเนี่ย
เป็นห่วงจังเลย

โอ้โหเป็นห่วงสุขภาพขาเหมือนกันนะ
เป็นห่วงสุขภาพขาแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพร่างกายด้วย

ท่าไหนไม่รู้เหมือนกัน กลัวเดินไม่พ้นปากซอย พ้นอยู่พ้นอยู่เออก็เป็นสีสันนะงานบวชที่ไหนก็จะมีนางฟ้าเทวดาออกไปรำกันคือ สีสันเด็กวัยรุ่นยุคนี้เขามีท่าเต้นที่แบบว่าเออแตกต่างกันจริง
ออกไปอะไรอย่างนี้ก็ดูเพื่อความสนุกเพลิดเพลินก็แล้วกันคุณผู้ชม